เด็กชายคนนี้เนี่ยไปเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่เขาฮะ
นี่ฮะสี่ต่อหนึ่ง
ไปต่อยไปเตะเขานี่เสียงดังป้าบป้าบป้าบเลยเห็นไหมฮะ

แล้วตรงนี้นี่สวนสุขภาพนะ
มันใช้ที่สวนสุขภาพผิดประเภทหรือเปล่า ค่ะ
เขาไม่ได้ให้มาต่อยตีกันอย่างนี้เป็นสวนสุขภาพในเทศบาลตำบลหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้ คือวัยรุ่นสี่คนนี้ไปรุมเตะรุมต่อยเด็กชายวัยสิบสี่ปี
บอกว่าไม่พอใจที่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยแล้วเบิ้ลเครื่องเสียงดังใส่เขา
หลังเกิดเหตุหลักฐานตรงนี้มีนะครับมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
สพคลองกลิวนะครับสพคลองกิวเจ้าของพื้นที่ก็ตามตัวเด็กทั้งสองฝ่ายมา

ผู้ปกครองมาด้วยให้มาเจรจาตกลงกัน
ผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ถูกรุมทำร้ายบอกว่าเพิ่งเห็นคลิปเหมือนกัน
พอเห็นคลิปแล้วยอมรับว่าโอ้โหอย่างนี้มันเกินไป สี่ต่อหนึ่งมารุมกันนะ ค่ะ
ส่วนน้องที่ถูกทำร้ายบอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกกลุ่มนี้ชกต่อยมาแล้วนะ
สาเหตุเนี่ยกลุ่มนี้อ้างว่าน้องเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยชอบเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
นี่ฮะปากเปลือกแตกหมดเลย แล้ววันนั้นที่เจอก็โดนอีก ค่ะ
บอกเหมือนเดิมบอกขี่รถผ่านแล้วเบิ้ลเครื่องเสียงดังใส่ ตามมาเตะมาต่อยเขาอีก
ส่วนฝั่งผู้ปกครองเด็กที่ไปรุมทำร้ายเขาก็ได้ขอโทษทางฝั่งคู่กรณีนะครับ
แล้วบอกว่าจะไปกำชับดูแลลูกหลานไม่ให้ก่อเหตุแบบนี้อีก
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมชดใช้เยียวยาค่าเสียหายให้อีกฝั่งหนึ่ง
เกี่ยวเรื่องค่าบาดเจ็บค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินแปดพันบาทส่วนเด็กทั้งสองฝ่าย
เจ้าหน้าที่ก็ให้เคลียร์ใจกันให้จับไม้จับมือทำความเข้าใจกันนะ
ปรับความเข้าใจกันแล้วก็สัญญากันว่าจากนี้ไปเนี่ยเจอกันก็แหมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเถอะ
เด็กในพื้นที่เหมือนกันยังต้องเติบโตมาเจอกันอีกนาน จะมาเตะต่อยอะไรกันนักหนา

ใช่ ให้จับมือกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วน้องไปลุมเขาสี่ลุมหนึ่งอย่างนี้ไม่ไหวด้วยนะ
ส่วนสุขภาพไปออกสุขภาพเพื่อให้แข็งแรงกันดีกว่าค่ะอย่าไปทำอะไรแบบนี้ค่ะ
คือแรงมันเยอะมากก็ไปวงไปวิ่งออกกำลังกายเอา